ท่านผู้ชมครับที่อยุธยาเนี่ยมีคุณป้าคนหนึ่งแกก็อาศัยอยู่แถววัดนะครับแล้ววัดก็ไปอยู่ข้างๆศูนย์เด็กเล็ก อ่าแล้วแกก็ชอบเอะอะโวยวายเดินถือมีดแกว่งไปแกว่งมา ค่ะ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยบอกเรื่องนี้ต้องถึงพลเอกประยุทธ์เลยนะฮะ

ในวัดปรีดารามนะครับที่อำเภอนครหลวงพระนครศรีอยุธยานะครับ แกก็ถือมีดขอไว้ในมือนะฮะเจรจาแล้วไม่เป็นผลสุดท้ายต้องใช้เหล็ก
เข้าไปควบคุมตัวนะครับ พระเรไรแกก็บอกแกไม่ได้บ้านะมาจับทำไม เรื่องนี้ต้องถึงพลเอกประยุทธ์นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะตามหาญาติให้มารับไปดูแลกันต่อไป
การมาควบคุมตัวป้าเรไรในครั้งนี้เนื่องจากผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้ามาส่งลูกเข้าเรียนที่โรงเรียนซึ่งอยู่ข้างๆกับวัดเนี่ยเขาไม่สบายใจ นะฮะ
เพราะว่าป้าเรไรแกจะเดินถือมีดขอนะฮะตะโกนพูดจาหยาบคายเดินถือมีดแกว่งไปแกว่งมาอยู่แถวโรงเรียนเป็นประจำ
ก็กังวลว่าจะเกิดอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กเยอะนะฮะแถวนั้น
ทีแรกเขาก็แจ้งกับทางสื่อมวลชนบอกให้มาช่วยดูให้หน่อย
นี่ดูมีดแล้วมีดเล่มเบอร์เลอร์เลยนะครับ เห็นไหมทีมข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ย ค่ะ
จังหวะนั้นเห็นป้าแกออกมายืนอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ริมรั้ว
แล้วพูดอยู่คนเดียวถือมีดแบบนี้เลยนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาควบคุมตัว
คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าป้าเรไรแกชอบมานั่งอยู่แถวม้าหินอ่อน
อยู่พื้นที่หลังวัดซึ่งมันติดกับรั้วของศูนย์เด็กเล็ก
ซึ่งเป็นโรงเรียนนะครับชอบพูดชอบด่าอยู่คนเดียว
ไม่เคยเข้ามาในศูนย์นะ แต่ก็ไม่รู้ว่า วันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
นี่เห็นไหมฮะ อยู่ใกล้กันแค่นี้เลย นี่ฮะ แกมาอยู่แถวนี้สองเดือนแล้ว ค่ะ
ก็เลยหวาดระแวงกันหมดเลย ก็ต้องคอยเตือนกันไม่ให้เด็กออกไปข้างนอกตามลำพัง

แต่แกเนี่ยวนไปวนมาอยู่อย่างนี้

ตอนนี้กังวล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนแรก
ห้าสิบห้าสิบอยู่ค่ะเพราะว่า
เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะเคยเข้ามาครั้งหนึ่ง
จะไปขอฟันดอกทานตะวันเนี่ยที่เขาปลูกตรงนี้ ค่ะ แต่เรากลัวไง ประหลัด

ตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนแล้วนะฮะ

ว่าเอ๊ะทำไมแกมาอยู่ที่วัดนี่สองเดือนแล้ว